คุณผู้ชมคะมาดูศึกที่เกิดขึ้นในครอบครัวกันหน่อยค่ะ
เป็นครอบครัวที่อลละเวงไปหมดเลย
เกิดจากเขยใหญ่กับเขยเล็กเนี่ย
เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแล้วก็มีปัญหากันมาตลอด
ทีนี้ปมปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นมาจากที่เขยใหญ่เอาขวานจะมาไล่ฟันเขยเล็ก
แต่ว่าเขยเล็กไปคว้าปืนมาค่ะแล้วยิงสวนเลย
ท้ายที่สุดเขยใหญ่เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่ง
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ซึ่งนายสุชินกันแก้วอายุหกสิบสามปีเป็นเขยใหญ่นะ
โดนยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้นเข้าที่หน้าอก
ตอนไปถึงเนี่ยดูสิคะนอนหายใจรวยรินเลย
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำตัวคนเจ็บคือนายสุชินส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
แต่ท้ายที่สุดนายซูชินเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็มีการไปสอบสวนทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
คือนายน้อยลัทธิกุลซึ่งเป็นเขยเล็ก
เป็นเขยเล็กก็จริงแต่คืออายุเขามากกว่าอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
ตอนนี้เขยเล็กหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุ
ก็จะเห็นภาพเหตุการณ์นี่ค่ะคุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่นายสุชินเนี่ยคือเขยใหญ่นะ
เขาถือขวานไปหานายน้อยที่เป็นเขยเล็ก
แล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
หลังจากนั้นค่ะนายน้อยที่เป็นเขยเล็กเนี่ย
ใช้ปืนยิงนายสุชินจนได้รับบาดเจ็บ

บอกว่าตอนแรกน่ะนายน้อยก็กำลังเก็บข้าวของ
เตรียมปิดร้านแล้วนายสุชินเข้ามาก็ทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันเสร็จแล้วปุ๊บเห็นนายสุชินถือขวานมา
นายน้อยก็เลยวิ่งไปหยิบปืนยิงสวนไปหนึ่งนัด

บอกทั้งคู่เนี่ยเคยใช้ขวานไล่ฟันกันมาแล้วรอบนึง
แต่ตอนนั้นเนี่ยญาติญาติห้ามเอาไว้ได้แต่รอบนี้ไม่มีคนห้ามทันนะคะ ล่าสุดค่ะชุดสืบสวนก็มีการกระจายกำลังออกตามตัวนายน้อยคาดว่าตอนนี้นายน้อย
คิดว่าน่าจะบาดหมางใจกันเรื่องการเป็นคู่เขยบ้านอยู่ติดกันเนี่ยแหละค่ะ

นำไปสู่การเกิดเหตุครั้งนี้นะคะ